เรื่องแรกที่อยากจะให้คุณผู้ชมสนุกกัน

ยิ้มขำกากเลย ดูกันทุกเช้า
เช้านี้นะคะคุณผู้ชมมีความน่ารัก
ของเจ้าสี่ขาน้องหมาแสนรู้
งานนี้เนี่ยเขามากันเป็นทีมเวิร์คเลยคุณ

ให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนี่เลย

ตัวใหญ่ก็วิ่งมาแล้วก็คว้าเชือกที่เกาะอยู่กับประตู
ปิดประตูปั้ง เอ้า หนีหนีออกนอกบ้านหรือเปล่า โอ้โห หนีเที่ยวหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ ผมว่านะมันต้องไปเที่ยวมาแน่เลย
แล้วกลับเช้าไง ใช่ไหมกลัวแม่รู้ไง ช่วยกันเลยเนี่ย
แต่ดิฉันว่ายังไงเนี่ยคงไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน ครับ
เชี่ยวชาญในการเปิดปิดประตูครั้งนี้นะคะเรียกว่าเป็นสเต็ปที่ไม่ธรรมดาจริง
ทำงานสอดประสานกันเป็นอย่างดีมีความสามัคคีชุมนุมกลมเกลียว
แบบนี้เนี่ยโอ้โหต้องเอาเพลงนี้ให้เลยค่ะคุณผู้ชม
Who let the dog out ใครปล่อยหมาฉัน เออปะ มันร้องอย่างนั้นมันแปลว่าอย่างนี้เหรอคะ
ก็สักอย่างหนึ่งอะ แบบนี้แบบนี้เป็นเพลงของฝรั่งฝรั่งเขา เขาก็เอามา
เพลงฮิตเอามาประกอบกัน น่ารักมากเลย